คุณสิริต้าเจนเซ่นนะคะละครก็เล่นธุรกิจก็ทำค่ะ
แต่โชคไม่ดีไปหน่อยโดนลูกน้องโกงธุรกิจไปค่ะ
ไปดูความคืบหน้าของเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เริ่มยิ้มออกแล้วล่ะค่ะสำหรับนางเอกสวยริต้าซีริต้านะคะ
หลังต้องกุมขมับกรณีโดนพนักงานโกงเงินไปหลายแสนบาททีเดียวคุณ
ล่าสุดนั้นเจ้าตัวก็เผยว่าทางตำรวจค่ะที่รับผิดชอบคดีนี้
ตามตัวพนักงานคนดังกล่าวได้แล้วนะคะ
หลังจากนี้ก็เป็นขั้นตอนของศาลที่จะต้องเอาผิดตามกฎหมายค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทนายเป็นผู้ดูแลทั้งหมด

ก็คงจะมาชี้แจงผ่านสื่อให้พี่ได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ว่าเหตุการณ์นี้ถือเป็นบทเรียนที่สำคัญกับชีวิตมากๆเลย
ทำให้ความเชื่อใจที่มีต่อคนรอบข้างนั้นมียากมากขึ้นค่ะ
รวมถึงยังต้องใส่ใจข้อมูลของพนักงานที่รับเข้ามาด้วย
ดูแลรับผิดชอบเรื่องเงินแบบซักประวัติ

ต้องตามเรื่องในชั้นศาลต่อค่ะ
ก็คือว่าต้องมีการขึ้นศาลนะคะ
ก็คือตามกฎหมายเมืองไทยเนี่ย

เขาเอาเงินเราไปเราก็ต้องไปสู้กันต่อในชั้นศาลค่ะ
ให้ทางทนายความแล้วก็ตามกฎหมายเลยค่ะ
ก็ ดำเนินการตามกฎหมายทุกอย่างเลยค่ะ
ริต้ารู้สึกว่าความไว้ใจในคนคนนึง
หรือว่าความไว้ใจในมนุษย์เนี่ยมันน้อยลงเลยค่ะ

เราก็ต้องซักประวัติกันแบบดีมากเลย
เพราะว่าคนบางคนนี้ก็คือไว้ใจไม่ได้จริง

ริต้ามันเกินคำว่าเข็ดริต้าว่ามันเป็นความรู้สึกแบบ
เหมือนหัวใจสลายเลยเหมือนอกหักอะค่ะ

แล้วอันนี้แบบเจ็บค่ะเหมือนอกหัก
สกรีนหนักมากเลยค่ะสกรีน
แล้วก็เช็คไปถึงแบบบริษัทเก่าที่เขาเคยทำงาน
เช็คประวัติจากกรมตำรวจหรืออะไร

ลิต้าว่ามันเจ็บเนี่ยมันไม่ใช่แค่เจ็บแบบธรรมดา
มันเจ็บแบบเราต้องเราไม่สามารถไว้ใจใครได้อีกแล้ว
แบบอะไรแบบในเวลาเขาจะต้องเข้ามาทำ
เฉพาะในเรื่องของการเงินหรือบัญชีเนี่ย
เราก็ต้องดูให้ละเอียดมากเลยค่ะ